อพี่พีชค่ะกล้องอมรินทร์นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ

เจตจำนงคือต้องการที่จะแจ้งเรื่องเอ่อ

ยังทำอะไรเจ้าตัวที่เขาลงคลิปนี้ไม่ได้

ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถ้าขบวนการทั้งขบวนการนั้น

เอาเอกสารนี้มาแสดงว่าเราแสดงตัว

แต่ในแง่ของการสอบก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนว่า

แต่อันนี้มันจะบอกเองว่าเราไม่เกี่ยวจริง

มาตราสามสองหกนะครับเป็นการ

ง่ายๆสั้นๆลากบุคคลที่สามเข้าไปเกี่ยวข้อง

การหมิ่นประมาทเกิดขึ้นจาก

นำมาซึ่งความเสียหายสำหรับเรา
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็

โพดำก็ปิดหนีไปแล้วนะฮะ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
เพราะว่าเพจเขาแข็งแรงมาก

แต่วันหนึ่งลุกขึ้นมาปิดเนี่ย
แสดงว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ ทำให้เพจเขาอยู่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเพจเป็นเพจที่ใช้คำว่าเป็นเพจลักษณะเพจนักเลงที่ไม่กลัวใคร
แต่ปิดทิ้งอันนี้ต้องฝากวิจารณญาณของท่านผู้ฟังข่าว
แล้วก็พี่ๆนักข่าวไปช่วยกันวิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงปิดเพจ
พีทเองกลัวไหมคะขนาดเพจดังยังต้องปิดเลย
ผมก็ทุกวันก็เราก็ทำงานเสียภาษีถูกต้อง

ใช้ชีวิตเสี่ยงอยู่กับไวรัสที่มันลอยอยู่ตามอากาศทุกๆที่ที่เราไป

มันกระเทือนมาถึงผมอย่างเงี้ยผมคิดว่า
คนต่างๆ ประชาชนคนไทยที่ที่เห็นเหตุการณ์นี้
แล้วก็ไม่ชอบเรื่องหนึ่งการกักตุลอาจจะทำราคาเพิ่ม
และยังส่งออกไปขนาดในขณะที่ ประชาชนชาวไทยต้องการสิ่งนี้มากๆ

พี่พีท พี่พีทคือเจตนาพี่พีทคือตั้งใจที่จะแจ้งความ คนที่โอน แต่ฮะ ใช่ ก็ก็

ครับใช่ครับก็คือไม่ไม่มากก็น้อยเนี่ยเขาเขาต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างขึ้นมา
ถ้า ถ้าสมมุติเกิดจะต้องเจอกันอะไรอย่างไร
ผมไม่ผมไม่ได้ตามข่าวเขาแต่ที่แว่วๆคือ เอ่อมีการเจอหน้ากากอนามัย

อันนี้อันนี้ถามถามว่าทุกท่านที่ฟังเนี่ยรับได้ไหมไม่มีใครรับได้เลย
แล้วแล้วสมมติว่ามัน มันเป็นจริงๆแล้วเอาแล้วทำไมไม่มีใครทำอะไรเลย

แล้ว เรื่องนี้ ออกไปคนที่ชื่อบอยก็ยังไม่ได้ติดต่อพี่พีทมา

ใช่ครับ เรารอให้เขาติดต่อมาขอโทษอะไรเราไหมคะที่เอาลากเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ก็

คือผมจริงๆผมไม่ค่อยแคร์อยู่แล้ว

แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันน่าจะเป็นมัน มันน่าจะมีตัวแทนของคนไทย
หรือใครสักคนหนึ่งขึ้นมาอีกสักคนหนึ่ง
คือหลาย ๆ คนก็ทำหลาย ๆ อย่างที่เราพยายามขึ้นมาต่อสู้
แต่ว่ามีอีกสักคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็ไม่น่าใช่เรื่องแต่งนะ
และที่สำคัญเลยคือขอโทษไม่ใช่ประเด็น
แต่สิ่งที่อยากเห็นคือแสดงความรับผิดชอบ
หน้ากากที่อยู่ที่ตัวเองเอามาทำจดหมาย
แล้วก็ว่าจะมอบทั้งหมดให้กับเรา
เราก็จะบริจาคทั้งหมดให้กับโรงพยาบาลและคนที่ต้องการ
ไม่ใช่ไปเก็บไว้แล้วก็ยังไม่มีใครแทงเรื่องว่า ควรจะไปที่ไหน

ซึ่งมันแบบดูมันแบบว่ามืดๆไงก็ไม่รู้

พี่พีทก็จะให้เป็น กันไหมเอ่ย อันนี้ถ้า ถ้าถ้า
คือตอนนี้ถ้าภาครัฐหน่วยที่ดูแล
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อควบคุมการซื้อขาย
หรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีหน่วยไหนบ้าง

สิ่งที่ผมแจ้งความไว้ก็จะมีผลทันทีเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าในแง่ของการยอมความดำเนินคดีต่อถึงที่สุดหรืออะไร

เพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังเห็นยังเห็นว่าสิ่งที่เขา ที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยยัง

แต่ที่เรายังไม่ได้ใช้กันนะครับ
ริสุทธิ์ใจนะครับก็ก็ วันนี้ที่มายืนก็ เมื่อวานพูดไปแล้วแต่วันนี้มา
แสดงในแง่ของความเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็แสดงตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปก่อนที่จะอยู่เฉยๆแล้วก็โดนเรียกเข้าไปอันนั้นไม่น่า
ทางตำรวจบอกว่าดูแล้วเหมือนว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะอันนี้ดูวิเคราะห์คร่าวๆเพราะว่า
บทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขาย
มันไม่ได้เกิดขึ้นตรงที่ข้างหน้าเรา
พอถ่ายเสร็จแล้วก็เดินออกไปคุยกันตรงจุด
นะครับอันนี้อันนี้ก็
ยังเอาผิดอะไรไม่ได้เลย ได้ครับ ส่วนกับทางพี่เล็กก็ยังไม่ได้คุยใช่ไหมคะเพื่อนนักแสดง

พี่เล็กก็ผมว่าต้องให้พี่เล็กพูดเองว่าว่าเป็นอะไรยังไงยังไง
เพราะผม ใช่ครับแล้วก็รอภาครัฐ วันนี้คือแค่ลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่า ตอนนี้ผมอีกประเด็นนึงคือ
เร็วนี้คาดว่าน่าจะต้องมีผู้ใหญ่ สายในสายหนึ่ง
พยายามเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้กับผมนะฮะกับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอกสารที่เราทำไปวันนี้
แต่ขอบอกเลยว่าก็ผู้ใหญ่สายไหนก็เคลียร์ไม่ได้
เพราะว่า ชื่อเสียงผมที่มันเสียไป
กับคนที่ไม่เข้าใจผมเนี่ยผมว่าค่าเรียกร้องที่

อันนี้ก็ขอบอกเลยว่าต้องถ้าจะก็เขาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบมากพอสมควร

นะครับก็ก็โอเคตามนั้นเลยไม่มี

ก็เราเบื้องต้นเนี่ยเราคุยกับตำรวจแล้วว่ามันมีมาตรา สามสองหก และ สามสองแปด ที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทนะ
อันนี้ก็มันจะต้องมันมันต่อเนื่องกับกับเอกสารที่เราทำไปวันนี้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
จริงๆนะโมเมนต์เนี้ยผมมี
มีวิธีติดต่อเขาแล้วมีมีเบอร์ติดต่อแต่ก็
มันพูดยากนะเขาลักษณะอีกทางหนึ่งเขาคือสื่อเหมือนกันนะครับ
ก็ ถ้าจะต้องดำเนินคดีกับสื่อนี่ผมไม่แน่ใจ
ผมอยากอยากดำเนินคดีกับคนที่ไม่ใช่สื่อมากกว่า ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามันอันนี้มันเป็นปลายเหตุอะครับ
เราแก้ที่ต้นเหตุกันดีกว่านะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับทุกคนเสียเวลามา พี่พี่ขอโชว์ใบ